มีรถกระบะคันหนึ่งจู่พุ่งเข้ามาเลย

แล้วก็พุ่งเข้าใส่รถจักรยานยนต์และรถคันอื่น
ซึ่งใช้ถนนร่วมกัน

และรถฝั่งนี้เขากำลังจอดติดไฟแดง
แต่อยู่มีรถกระบะคันสีดำ พุ่งมากวาดแบบนี้เลย พุ่งมาแบบนี้เลย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันจันทร์ด้วยนะคะ
ก็จะมีคนเดินทางสัญจรเป็นจำนวนมาก
หลายมุมนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
มีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ชีวิตสองคนขออภัยค่ะเสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บสิบห้าคน
คนที่บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองและเด็กนักเรียน

ว่าเกิดเหตุการณ์ช่วงประมาณหกโมงกว่าช่วงเช้าพอดีนะฮะ
ทีนี้คนขับเนี่ยนะคะตำรวจเอาตัวไปสอบสวน
บอกว่าตัวเองเป็นลมชักแล้วก็อาจจะวูบ

ไม่รู้ตัวเลยนะฮะวูบมาแล้วอยู่ก็รถก็พุ่งมาชนแบบนี้
ตอนที่เกิดเหตุประชาชนแถวนั้นโมโห
รีบจับกลุ่มคนขับรถกระบะสีดำนะครับ
แล้วก็ประชาชนก็ยังไม่รู้ไง
หรือว่าเกิดเหตุได้ยังไงเมามาหรือเปล่า

โอ้มีการเกือบรุมประชาธรรมนะฮะ

คนขับรถกระบะคันที่เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งใหญ่
นี่คือนายอัครเดชอุดมรัฐเป็นคนชนบุรีนี่แหละ
ให้การกับตำรวจบอกว่าขณะเกิดเหตุ

แต่ทีนี้ไม่รู้ตัวจู่มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งไม่รู้ตัว
มารู้สึกตัวอีกครั้งพบว่าตัวเองขับรถไปชนชาวบ้าน
พังยับเยินความเสียหายเกลื่อนถนน
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาที่สพเมืองพัทยา
ซึ่งผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีโรคประจำตัว

น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวเองวูบกลางคัน
จากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

เอาตัวไปตรวจแอลกอฮอลตรวจเลือดปรากฏว่า
ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
แต่ตำรวจยืนยันว่าถึงแม้ว่านายอัครเดช
คนขับอ้างว่าจะเป็นโรคลมชัก
แต่ก็ยังต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

เพราะว่ามีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวม

และเมื่อวานนี้เองตำรวจได้นำตัวนายอัครเดช
ไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลบางละมุง
เพราะว่านายอัครเดชรับสารภาพบอกว่า
เคยเสพยาเสพติดมาก่อน
เบื้องต้นนะคะพบสารเสพติด
ตำรวจบอกว่าจากผลเดี๋ยวรอก่อนนะคะ

แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาอื่นไว้แล้ว
ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ส่วนผู้บาดเจ็บขณะนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะอาการสาหัสสี่คนด้วยกัน

ส่วนเรื่องของโรคลมชักที่หลายคนบอกว่า

ทางเจ้าหน้าที่ต้องรอผลตรวจจากทางแพทย์ก่อน